เรื่องราวต่อไปเนี่ยเป็นเรื่องราวที่ในโลกโซเชียลเขาพูดถึงกัน
เนื่องจากว่ามีคนร้ายเป็นขโมยค่ะ
ขโมยกระเป๋าพนักงานส่งอาหารที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
แล้วหลบหนีไปแต่ว่ากล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้
ดูนะคะคุณผู้ชมภาพกล้องวงจรปิดจะจับได้เนี่ยชัดเจน
มีชายคนนึงสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
รูปร่างค่อนข้างถวมหน่อยใส่เสื้อคลุมแขนยาวสีดำนะ
แล้วก็ใส่กางเกงยีนขายาวด้วยนี่เห็นยังเห็นยัง วงกลมแดงนี่เดินไป ครับ คนนี้
เขาใส่หน้ากากอนามัยสีขาวปิดบังใบหน้าด้วยนะคะ
เดินไปที่ลานจอดรถจักรยานยนต์ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านพระประแดง
แล้วไปขโมยเอากระเป๋าสีเขียวหรือกล่องใส่อาหารของพนักงานที่รถอะ
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เอาไปทั้งกล่องเลยนะ
กกล่องไปเลยอะแล้วก็หลบหนีหายไป
เรื่องราวนี้มีผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าประพันธ์แสงมาร
เขาโพสต์ภาพคลิปกล้องวงจรปิดอันนี้แล้วก็ข้อความระบุไว้ว่า
หนุ่มวิ่งแกรปส่งของเก็บเงินเรียนต่อถูกขโมยกระเป๋าใส่ของ

หลังจอดรถไว้ที่ลานจอดรถของห้างดังถนนสุขสวัสดิ์
เพื่อไปรับไปรับของจะไปส่งให้ลูกค้าก็เลยทิ้งกระเป๋ากับรถไว้
ออกมากระเป๋าหาย
หลังจากโพสต์ไปนะคะก็ทำให้มีเพจดัง
แล้วก็สมาชิกในโลกออนไลน์ช่วยกันแชร์เรื่องนี้ออกไปเยอะมาก
เพราะว่าจะช่วยกันติดตามหาคนร้ายที่ขโมยกระเป๋าไป
ล่าสุดนายธนายุทธ์ทองรักอายุยี่สิบเอ็ดปี
พนักงานส่งอาหารคนนั้นเขาเข้าแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สภพระประแดงเอาไว้
แล้วก็นำหลักฐานภาพกล้องวงจรปิดอันนี้

เพื่อให้เร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

ขณะที่นายธนายุทธ์เล่าให้ฟังนะคะ
ว่าช่วงก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีลูกค้าออเดอร์เข้ามา

พอไปถึงห้างก็จอดรถไว้ตรงลานจอดรถนะคะ

ซึ่งเขาก็ต้องวางกระเป๋าใส่อาหารเอาไว้ที่รถใช่ไหม

แต่เมื่อไปซื้ออาหารเสร็จออกมาที่รถปรากฏว่าเฮ้ย
กระเป๋าใส่อาหารหายไป
ก็เลยพยายามเดินหาเอ๊ะหล่นหรือเปล่าขับ

ก็เลยไปขอดูภาพกล้องวงจรปิดหน้าห้างหน่อย
แล้วก็เลยรู้ว่าอ้าวภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะ
มีคนร้ายขโมยกระเป๋าไป
เขาบอกตอนนี้เขาเดือดร้อนหนักมาก
ไปฟังเสียงผู้เสียหายกันหน่อยค่ะ
ก็อยากจะให้เอากระเป๋ามาคืนคนที่เอาไป

พอดีต้องเก็บตังค์เข้าเรียนใหม่
พอฟังแบบนี้เห็นใจหนักเลยนะเพราะเขาเก็บเงินเพื่อจะไปเรียนต่อ
ใช่แล้วแล้วเรื่องที่แชร์ออกไป

เพราะมีคุณพี่ใจดีท่านหนึ่งชื่อว่าพี่อาร์ต
ติดต่อมาขอมอบกระเป๋าให้น้องธนายุทธไปฟรีฟรี

ใช่เขาเห็นว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ใช้แล้วอะค่ะ
ก็เลยอยากจะช่วยเหลือน้องก็เลยมอบกระเป๋าให้น้อง

ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะว่ากระเป๋าต้องซื้อต่างหากนะคะ
แล้วเขาจะให้กระเป๋ามาแบบนี้ไม่ใช่
คุณสังเกตไหมบางคันก็มีกระเป๋า
บางคันไม่มีกระเป๋าต้องไปซื้อเอง
กระเป๋าเนี่ยแต่ละใบเนี่ยมีราคาไซส์ที่แตกต่างกันออกไป
เสื้อก็ต้องซื้อนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะ
น้องเขาทำงานหาเงินเก็บเงินส่งตัวเองเรียน
เห็นเรื่องราวในความโชคร้ายก็ยังมีเรื่องราวดี
ที่เป็นน้ำใจของคนไทยเป็นกำลังใจให้กับน้องแล้วกันนะ